ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจที่พัทธลุงเนี่ยตามตัวได้แล้วหนึ่งคนนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ไปก่อเหตุขับรถกระบะแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าในพื้นที่ตัวเมืองพัทธลุง
คือชาวบ้านบอกว่ามันหลายครั้งหลายหนคุณเขียนมาสอน
แล้วล่าสุดตามคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยเกิดขึ้นคืนยี่สิบหกเมษายน

ก็ยังจับใครไม่ได้ จนบางคนเขาบอกอ๋อนักข่าวตื่นเต้นเหรอ พวกผมไม่ค่อยตื่นเต้นหรอกชินแล้ว
เหรอมันจะชินได้ยังไงกับการยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยนะ
เขาบอกก็ชินแล้วมันไม่มีใครจับกันได้สักทีหนึ่งเอาดูคลิปเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะฮะ
ไม่เรียกว่าท้าทายกฎหมายเย้ยกฎหมายจะเรียกว่าอะไร
ริมถนนมโนรานะครับที่ในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงนะฮะ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ย
ทางสพเมืองพัทธลุงบอกว่าได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
ตามหาเบาะแสคนก่อเหตุแล้วนะครับหลังจากชาวบ้านบอกว่า
โอ้โหมันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนจับใครไม่ได้สักที
ได้ยินจนชินแล้วเนี่ยตำรวจสพเมืองพัทธลุงบอกว่า
ข้อมูลและกรณีล่าสุดตรงนี้คืนยี่สิบหกเมษายน
นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยสองพฤษภาคม อ่าตอนนี้ได้ข้อมูลแล้วนะครับ ค่ะ
เป็นวัยรุ่นที่อำเภอป่าพยอมได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้ว
และเมื่อคืนที่ผ่านมามามอบตัวแล้วหนึ่งคน
ชื่อว่านายพิชชากรเกิดวันอายุสิบเก้าปี
มีสติ๊กเกอร์สีดำนี่สีแดงดำคันนี้นะฮะ
หมายเลขทะเบียนก็ตรงในคลิปนำมาให้พนักงานสอบสวนด้วย
คือพิชากรบอกว่าทำไปเพราะว่าเมาแล้วก็คึกขนอง
แต่มันมีหลายคน ตอนนี้มาแล้วคนหนึ่งบอกเมาแล้วก็คึกขนอง นั่นน่ะสิ
พลโนตรีตานิดรามดิตภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะก็พยายามเร่งติดตามควบคุมตัวจับกลุ่มตัวอยู่
ตอนนี้รู้ตัวอีกสี่คนแล้วในกระบะสองคันที่ร่วมกันก่อเหตุ
อีกสี่คนรู้ตัวแล้วกำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่
ยืนยันว่าไม่ปล่อยให้ลอยนวลอย่างแน่นอนเดี๋ยวจะนำตัวมาดำเนินคดีให้หมดทุกคนเลย
เนี่ยวันนี้มีข่าวนะบอกว่าถึงขั้นบิ๊กโจ๊กนะฮะผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
เห็นข่าวนี้ นะ บอกถามมายังตำรวจพัทลุงเลยมีหนังสือสั่งการมาเลยให้ผู้กำกับกับรองผู้กำกับสภ.ค่ะ เมืองเนี่ย
ขึ้นมาพบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้เลย
หลังจากเมื่อวานเห็นข่าวว่าเออทำไมชาวบ้านเขาบอกจับไม่ได้สักที
ท่านยืนยันว่าเป็นการเรียกเพื่อไปร่วมกันวางมาตรการเชิงลุก
ในการป้องกันและปราบรามเรื่องอาวุธสงครามในพื้นที่
ไม่ได้ไปทำท่งทำโทษอะไรยังไงค่ะแล้วพื้นที่เมืองพัทธลุงเนี่ย
ต้องควบคุมเป็นพิเศษเพราะมีมือปืนรับจ้างมีผู้มีอิทธิพลเยอะ
อย่างในพัทธลุงเนี่ยมีผู้มีใบอนุญาตพกอาวุธปืนนะที่ขออย่างถูกต้องนะ
หมื่นกระบอก พัทธลุงนะฮะ อันนี้แบบขอใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนเนี่ย ค่ะ
ห้าหมื่นกระบอก ที่ยังไม่ขอนี่ไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าเทียบกับจังหวัดใกล้ๆอย่างสตูลเนี่ย ค่ะ
มีแค่ ห้าพัน กระบอก ที่มีใบอนุญาตที่ขอนะครับแต่ตอนนี้จะต้องเข้มงวดอย่างเด็ดขาดแล้ว ค่ะ
คือมีใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนก็ไม่ใช่ว่าคุณเอามายิงปืนอย่างนี้นะ
ค่ะน่าจะเป็นใบอนุญาตครอบครองถ้าเป็นการพาปืนเนี่ยน่าจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่อย่างเดียวที่มีใบอนุญาตนี้ได้
ต้องครอบครองนะ แต่คุณครอบครองแล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณจะ ยิงอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ยิงที่บ้านตัวเองยังไม่ได้เลย ครอบครอง จะพาไปไหนก็ได้ ไม่ได้ ค่ะ

การปฏิบัตินะเราแนะนำนะผู้เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าคดีนี้ ก็หนึ่งในนั้นก็มามอบตัว
ตัวแล้ว นะก็เหลือตามอีก ส่วนที่เหลือ ตอนนี้ให้สืบจังหวัดเนี่ยลงไปช่วย คือไล่กล้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ตอนนี้ ครับในส่วนของคดีนี้
นะกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆนะก็ลงไปช่วย คดีนี้ไม่สลับซับ
ส่วนนายพิชากรเนี่ยที่มามอบตัวแล้วคนนึงเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
ก็บอกว่าเมาแล้วก็คึกขนองยิงปืนขึ้นฟ้าจริง
หลังจากนี้เขาบอกเขาจะไม่ทำอีกแล้ว
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปสามข้อหานะครับ
เรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
เรื่องการยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ก็ตามไม่น่ายากหรอกใช่ไหม พิชากรไปกับใครก็รู้อยู่แล้วเนี่ย

มันก็ต้องรู้อีกแล้วว่าแม่เพื่อนผมมีใครบ้างคืนนั้น

เคยชินกับเรื่องผิดแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
พิชากรคงไม่ขับกระบะคนเดียวได้สองคันหรอกใช่ไหม
แล้วยิงได้หลายนัดเหลือเกิน ค่ะคุณผู้ชม